ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะต้องไปดูภาพนี้เลยเป็นวินาทีชีวิตนะคะ
นักศึกษาวิศวะชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านนนทบุรีถูกยิงค่ะ
นอนอยู่นี่คือบนทางเท้าฝั่งหน้ามหาวิทยาลัยเลยนะคะ
ปั๊มหัวใจแบบนี้เนี่ยพยายามจะยื้อชีวิต
ธิวิเศษพงพันธ์อายุยี่สิบห้าปีเบนเจอร์เพศพอดีพี่อุ๋ย
นักศึกษาปีสี่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินนทบุรี
นี่คือทางเท้าฝั่งหน้ามหาวิทยาลัย
โดนยิงค่ะ นี่ค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่พาส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
พยายามเนี่ยจะปั๊มหัวใจจะยื้อชีวิตคือไม่ทัน
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบมันเหลือแค่คราบเลือดอยู่บนพื้นเท่านั้นเอง
แต่คุณผู้ชมฟังตรงนี้นะมีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ครับ
ฟังเหตุการณ์แล้วโอ้โห มันไม่น่าเชื่อ
แม่ค้าขายโรตีค่ะคุณสุกัญญาค่ะ
คุณสุกัญญาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเห็นผู้ตายไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนสองคน
มีคนร้ายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาทำทีเลี้ยวเข้าไปในซอยนนทบุรีหก
แล้วผู้ตายเห็นแล้วพูดกับเพื่อนเลยว่าอุ้ยเห็นท่าไม่ดีแล้วอืม
จบปุ๊บมันท่าไม่ดีจริงเพราะว่าคนร้ายมันมาจอด
คนซ้อนลงจากรถเอาปืนไล่ยิงเลยค่ะ
เอาปืนไล่ยิงเลยกลุ่มของผู้เสียชีวิตเขาก็หนีกันอะ
มีเพื่อนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ แต่เคราะห์ร้ายตัวผู้เสียชีวิต ครับ
วิ่งไปทางร้านของคุณสุกัญญา แล้วล้มพี่อุ๋ย อ่า
ล้มเหรอ สะดุดล้มเท่านั้นแหละไอ้คนร้ายมันมาจ่อ
ยิงเลยค่ะ มาจ่อยิงซ้ำเลยค่ะ โอ้โห
แล้วคนร้ายก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วหนีเข้าซอยนนทบุรีหกไป
เป็นปืนอะไรไหมเห็นเป็น ไม่ได้มองอะมองแต่คนเจ็บ

ไม่รู้ใช่ไหมไม่ได้ทันมองอะตกใจอ๋อตอนนั้นป้าเดินออกจากเซเว่นใช่มาเห็น
คนร้ายมากี่คนนั้น มาสองคน เนี่ยเห็นเหตุการณ์แบบ

แล้วทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
เป็นภาพแม่ลูกกำลังเดินเข้าไปในบ้าน

นี่ฮะ แม่ลูกเขาเลยล็อกประตูเลยเห็นไหมเพราะเขาก็ตกใจว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเขาก็หลบ

นี่ คุณผู้ชมลองนับเสียงปืนดูนะคะทีมข่าวของเราบอกว่าน่าจะแบบสักหก

หยิบปืน เข้าไปเข้าไป ปืน
เด็กก็ตกใจบอกเสียงปืนแล้วก็วิ่งกันเข้าไปหลบกับคุณแม่นะคะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมในซอยนนทบุรีหกห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามสิบเมตร
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี้น่าจะเป็นคนร้ายค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์หนีเข้าไปในซอยนนทบุรีหกอันนี้คือหลังก่อเหตุแล้วนะคะ
ส่วนอีกมุมหนึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตรก็เป็นช่วงขี่หนีเหมือนกัน

อันนี้จะเห็นชัดหน่อยว่ามาสองคนเห็นไหมคะ
ไปเร็วหน่อยผ่านหน้ากล้องไปเร็วหน่อย
คนที่ขี่เนี่ยใส่หมวกกันน็อกสีขาวเสื้อคลุมสีดำแขนยาวกางเกงขายาว
คนซ้อนท้ายใส่หมวกกันน็อกสีดำเสื้อคลุมสีดำแขนยาวกางเกงขายาว
อันนี้คือช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้านาที
คือจากที่ผู้เห็นเหตุการณ์บอกบอกว่าเขาขี่มากับสองคนใช่ไหมคะคนร้ายเนี่ย
แล้วคนซ้อนนั้นลงมามี ปืนอืม
ตัวผู้เสียชีวิตคือล้มแล้วไปเจาะยิงซ้ำ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง

มีแม่ค้านำอาหารไปเส้นไหว้ด้วย
คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าแถวนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่อย
ครับ ตรงนี้ค่ะจุดนี้เลยค่ะ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่อย
วัยรุ่นยิงกันเป็นประจำส่วนมากจะก่อเหตุกันเช้ามืดอะ
ตีสี่ตีห้าแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุชาวบ้านบอกยังไงรู้ไหมคะ
นักศึกษากลุ่มเดิมไอ้หน้าเดิมอะ
มันไล่ยิงกันครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า
คือชาวบ้านบอกว่าผู้เสียชีวิตเคยมาเช่าห้องอยู่ที่ตึกแถวแถวนี้ค่ะ
แถวปากซอยครับอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็อยู่ฝั่งตึกตรงกันข้าม

ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะมาเกิดขึ้นกับลูกชาย

ลูกชายเคยมีปัญหากับเพื่อนมาก่อนแต่ว่าเรื่องมันนานแล้ว
ลูกชายชอบออกตัวแทนเพื่อน

ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องมีราวอะไรกันก็ตามแต่
แต่เนี่ยมันโหดเยี่ยมเกินไปหรือเปล่า

ใช่ไหมฮะ แต่จากเพื่อนๆเขาได้บอกไหมว่าอะไรทำให้มีปัญหาเรื่องสถาบันจนถึงขั้นต้องมาทำแบบนี้ได้คะ ส่วน

ลงความเห็นว่าน่าจะเป็นการผิดตัวหรืออะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ชอบสถาบันนี้ก็เจอไอ้นี่ก็เอาไอ้นี่อะไรอย่างนี้

ใช่ใช่ มีส่วน

ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้เรามองว่ามันมีเรื่องอื่นไหมคะ ก็ไม่มัน
เรื่องอื่นมันก็ไม่น่าจะถึงกับ ทำร้ายกันขนาดนี้
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตก็บอกเลยว่า
มันไม่น่าจะถึงขั้นมาทำร้ายกันฆ่ากันอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ลูกชายเคยมีเรื่องมันก็เรื่องนานแล้วนี่จะจบอยู่แล้ว
แต่ดูสิคะคาดว่าเป็นเรื่องของสถาบันคู่อริค่ะพี่อุ๋ย
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตก็โอ้โหน้ำตาคลอน้ำตาไหลตลอดเนี่ยค่ะ คุณแม่บอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้นะคะคือถ้าถามแม่แม่ก็อยากได้ลูกชายกลับคืนมาแต่มันไม่ได้แล้วไง ก็เลยนิม ครับ
ก็มีเพื่อนมีสิทธิ์เก่ามาร่วมพิธี
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของสถาบันคู่อริ ในเฉลียวเป็นรุ่นพี่ค่ะ
ก็ออกมาให้ข้อมูลว่าเชื่อว่าคนก่อเหตุเนี่ยนะ
มาจากสถาบันคู่อริ แล้วมันก็อาจจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบห้า มกราคม
ที่มีคนร้ายเอาปืนไปยิงในสถาบันคุณผู้ชมจำได้ไหมข่าวนี้เราก็เล่ากันไปอะ
ตอนนั้นเคยเกิดเหตุขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่คาดว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันกับเหตุการณ์เมื่อยี่สิบห้ามกราคม
เหรอ ซึ่งเหตุการณ์เมื่อยี่สิบห้ามกราคมตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้เลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคาดว่ามันเป็นเรื่องต่อเนื่องกันมาเป็นสถาบันคู่อริ
น่าจะเป็นโรงเรียนตรงข้ามนะที่ความรู้สึกนะเพราะเด็กมันก็ไม่มีเรื่องกับใคร
ก่อนมาสถาปนาก็ถามนะแต่มันพูดไม่ได้อะ
ว่า โรงเรียนไหนแล้ว
ก็โดนที่เขามาบุกยิงเดือนมกรา ก็ยังจับไม่ได้
วลใจนะเพราะน้องมันก็อันตรายหน่อย
ของต่างสถาบันแน่นอนน่าจะนะ
รุ่นพี่คนนี้บอกว่าก็น่าจะเป็น
เรื่องสถาบันคู่อริก็เพราะว่าพรุ่งนี้
จะเป็นวันสถาปนาสถาบันด้วย

แล้ววันนี้ก็มาเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
แล้วมันก็เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมต้นปีนี้ค่ะ
ไปหน่อย ยี่สิบห้า มกราคมมันเกิดอะไรขึ้น
คือมันมีเหตุการณ์ที่คนร้ายเป็นวัยรุ่นสองคน

ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
แล้วก็เอาปืนยิงใส่นักศึกษาจนบาดเจ็บสองคนแล้วก็หลบหนีไป

จากข้อมูลเนี่ยทีมข่าวของเราบอกว่า
ช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มกราคม
นายสมาธิผู้เสียชีวิตอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
เป็นคนวิ่งไล่ตามคนร้ายในวันนั้น
แล้วก็ไม่สามารถจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเหตุการณ์นี้

กลุ่มนี้เขาก็จะวิ่งออกไปที่ถนนด้านหน้าสถาบันด้วย

แล้วก็จะมีทั้งจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างหน้า

เป็นคนวิ่งออกไปจะไล่จับคนร้ายที่ก่อเหตุอืม
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่า

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตจัดงานศพให้กับนายสมาธินะคะ
ที่วัดกลางวรวิหารจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อนก็มาร่วมงานบรรยากาศเศร้าค่ะ
จะมีการชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้

ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ

หนึ่งก็คือการแก้ปัญหากันเองของสถาบัน

จงอาจารย์อะไรก็แล้วแต่นี่ผมพูดตรงนะ
คือแสดงว่าเด็กก็ยังคงไล่ยิงไล่ทำร้ายกัน
ค่ะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีจนวันนี้ค่ะ

ก็นั่นเท่ากับว่า ตำรวจยังจับใครไม่ได้จากวันนั้นมาถึงวันนี้ เนี่ยมันก็เลยเนี่ยมันก็เลยต่อเนื่องอยู่อย่างเนี้ยนะ เอาทุกผู้ชม ก็ ยังจับ คนร้ายไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ อืม